เหตุการณ์นี้ค่ะที่หนองบัวลำพูมีเหตุการณ์ฆ่ากันตาย
ต้นเหตุคาดว่าเป็นเรื่องของการทวงหนี้นะคะ
ตำรวจภูทรนากลางจับคนก่อเหตุได้นะคะ
นายอุเทนโม่ผาหรือในตุ่นอายุสี่สิบสามปี
หลังก่อเหตุปุ๊บตำรวจก็รวบตัวปั๊บ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุพลจันทภาอายุสี่สิบค่ะ
มีบาดแผลที่หน้าที่หัวก็คือถูกทุบจนเละเลยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
มันเป็นลักษณะของสาราประชาคมตำบลกุฎแห่อำเภอ
กลางจังหวัดน้องบัวลำพูนะคะรอยเลือดเต็มพื้นเลยค่ะ
และรอยเลือดเนี่ยเปื้อนเป็นทางไปจนถึงหน้าบ้านนายอุเทน
เตียงไม้หน้าบ้านของนายอุเทนก็มีรอยเลือดตำรวจเข้ามาที่บ้าน
นี่แหละก่อเหตุทำร้ายนายสุพลจนเสียชีวิตเขา
ใช้พลั่วเหล็กเนี่ยนะคะยาวสักประมาณเก้าสิบเซนติเมตรไป
เข้าที่หัวครับฟาดเข้าที่หน้าจนพล่วงงอค่ะนี่ค่ะ โอ้โหแล้วก็คว้าท่อนไม้สัก
โอ้โหเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบเซนนะคะ เนี่ยค่ะ ทุบเข้าไปที่หน้าเขาอีก
นายสุพลเนี่ยหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านจากนั้นใช้รากไม้ ยาวอะนะ
น้ำหนักเป็นสิบกิโลนะคะ ทุบเข้าอีกแล้วเน้นทุบที่หน้าที่หัวค่ะ ครับ
นายสุพลนิ่งไป เท่านั้นไม่พอลากร่างของนายสุพล
มาปากซอยหน้าบ้าน ริมถนนหน้าสาราประชาคมของหมู่บ้าน
แล้วก็เดินไปบอกแม่ของนายสุพล นางอุบล ไปบอกแม่นายสุพลว่า
นายสุพลถูกทำร้ายอยู่ริมถนนข้างสาราประชาคมหมู่บ้านนะ
แต่สุดท้ายคือนายสุพลเสียชีวิตนะคะเพราะว่าโดนทุบเขาที่หัวที่หน้าเนี่ย
เละอะค่ะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนากลาง
สาเหตุนายอุเทนอ้างแบบนี้ อ้างว่านายสุพลเนี่ยมาทุบประตู
ทุบหน้าต่างบ้านจนพังไปหมดแล้วก็ไปปลุกเขาด้วย
เพื่อที่จะทวงเงินที่เป็นหนี้กันอยู่ ตำรวจก็ควบคุมตัวนายอุเทนนะคะ
พร้อมอาวุธของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะคะทั้งผลัวทั้งท่อนไม้ทั้งรากไม้เนี่ยค่ะ
ไปดำเนินคดี ครับ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เขาบอกว่ามาทวงหนี้เขามาทุบประตูมาทุบหน้าต่างโอ้โห
แต่ตัวเองไปทุบหัวทุบหน้าเขาจนเละจนเขาตายนะคะ